คุณผู้ชมคะก่อนอ่านข่าวนี้ดิฉันขออนุญาตพูดคำอาจจะไม่สุภาพนิดนึงคำนึงได้ไหมคะ
ยังไงคะ ทำไมคะ อีผีขอพูดคำนี้ได้ไหมคะ
คือมันมีคนใช้โดรนนะคะคุณผู้ชมโดรนที่มันใช้บินเวลาถ่ายภาพต่าง
บนอากาศเนอะ ห้อยหน้ากากผี อ๋อนี่ไงผี เออห้อยหน้ากากผี
แล้วก็บินไปบินมาตามท้องถนนในเวลากลางคืนคุณผู้ชม
แกล้งคนอื่นนะลองดู
อะผีไหมคุณว่า ผีมากนี่อืมแล้ว นิสัยไม่ดีเลย
นิสัยแย่มากเนี่ยคุณคืออันนี้คือตั้งใจแกล้งเขากันเลยนะ
อ่าแล้วนึกภาพคนขี่รถจักรยานยนต์มาตกใจเอาเข้าข้างทางอะ
คือจะจักรยานยนต์จะรถยนต์จะรถบรรทุกหรืออะไรก็ตามอะ
เกิดเขาตกใจช็อกแล้วเขาหักพวงมาลัยกระทันหันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
รับผิดชอบไหวหรือเปล่าโอ้โห
ไม่มีอะไรทำแล้วมั้งเอาหน้ากากผีห้อยกับโรนแล้วบินไปหลอกคนที่ขับรถบนถนน
จริงเกิดมีคนตกใจแล้วเกิดอุบัติเหตุรับผิดชอบไหวเหรอ
เอาจริงนะคนแบบนี้ต้องโดนให้เข็ด
ต้องจับเลยอะอันนี้คืออันตรายมากจริงนะคะ
คนก่นด่าเพียบคนเข้ามาคอมเมนต์ถล่มด่าเยอะมากนะคะ
อืม หลายคนบอกว่าไม่ต้องมานั่งหงายการ์ดไหว้สวยรวยกระเช้า
ขอโทษหงายการ์ดไม่รู้เท่าไม่ถึงการอะไรใดไม่ต้องทำ
อายุอนามเท่าไหร่แล้วมีเงินซื้อโดรนเล่นได้แบบนี้
อย่ามาตอบว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ฝากตำรวจด้วยก็แล้วกันนะคะไปตามซะหน่อยสิเจ้าของโดรน
คนนี้เป็นใครเนี่ย ลงโทษให้เข็ดจริง
หรือถ้ามีเวลาว่าง เอาช่วงกลางคืนไปสวดมนต์ก็ได้

ลองดูประโยชน์ลองดูนะคะ